นาทีนี้ต้องตูนบอดี้แลมเท่านั้นค่ะไม่ใช่แค่พี่ป้าน้าอา
ตามต่างจังหวัดที่เส้นทางที่ผ่านมาอยากจะเซลฟี่กับพี่ตูนนะ
แต่ว่ามีดาราเหมือนกันคุณผู้ชมอยากจะเซลฟี่เหมือนพี่ตูนเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดคุณป้องนวัดค่ะก็ได้แนะนำนะว่าเออเซลฟี่ยังไงให้มันถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูวิธีแนะนำของคุณป้องณวัฒน์กันนะคะคุณ อ่าขอดูภาพหน่อยซิ เออ
นี่คุณนี่แหละค่ะภาพที่หนุ่มป้องเขาเซลฟี่กับพี่ตูนนะคะ
พร้อมคำแนะนำประกอบว่านี่คือการเซลฟี่กับติ่งหูพี่ตูนที่ถูกต้องครับ
คือการวงเล็บมาให้ด้วยวงภาพมาให้ดูด้วย หน้าเต็มไม่เป็นไร
แต่ขอติ่งหูอะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะคะคุณคือบอกเลยนะว่านางเหนื่อย
เพลียนางเจ็บอยู่แล้วเราจะไม่ขัดจังหวะการวิ่ง
เรียกให้หยุดหรือทำอะไรให้ตูนต้องบาดเจ็บเพิ่มนะครับได้คุยกันสั้น
ถามว่าเป็นไงเจ็บตรงไหนบ้างตูนบอกว่ามันเปลี่ยนที่เจ็บไปเรื่อย
แทบจะทั้งตัวแล้วโทพ่อคุณนะคะฟังแล้วค่ะก็มาช่วยกันรักษาสุขภาพพี่ตูนนะคะ
เพื่อให้พี่ตูนได้บรรลุเป้าหมายในโครงการเก้าคนละเก้ากันนะครับ
หนทางยังอีกไกลใช่ค่ะนี่มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ
ก็ยังเหลืออีกครึ่งทางก็อย่าลืมทำตามที่หนุ่มป้องเขาแนะนำกันด้วยนะคะคุณ

ถ้าเจอทั้งสองคนดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดิฉันจะเซลฟี่ใครก่อนดี
ดิฉัน พี่ป้องก็ดีพี่ตูนก็งามอุ้ยดีไปหมด

ยังมีดารานักแสดงศิลปินอีกหลายท่านเหมือนกันที่สนับสนุนโครงการนี้นะคะ คุณ ค่ะ
คนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
มีเหล่าคนบันเทิงมากมายเลยล่าสุดค่ะคุณพ่อแรปเปอร์ลูกดกเจเจตรินค่ะ
แล้วก็ภรรยาสาวหุ่นแซ่บนะคะพี่ปิ่นเกดมณีค่ะ
ก็บุกไปหาคุณตูนถึงที่พักเลยนะเพื่อมอบเงินจำนวนเงินหนึ่งล้านบาททีเดียว
สมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลค่ะ
พร้อมกับแสดงความชื่นชมด้วยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจพี่ตูนด้วย
แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะให้ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ล่วงไปได้ด้วยดีคุณนี่เงินหนึ่งล้านบาท
อยากรู้ของหนึ่งท่านว่าให้ไปเท่าไหร่ใคร

ใส่ซองมาก็ไม่ได้บอกจำนวนเนาะ เออนะคะ